เคยเข้าห้องน้ำตามปั๊มกันใช่ไหม

โดยเฉพาะท่านผู้หญิงสุภาพสตรีคุณเขียนมาสอนก็ต้องเคยเข้า

ใช่ไหมทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแก๊ส
บอกว่าปกติเธอไม่นั่งชักโครก
เวลาที่สาธารณะบางทีกลัวสกปรกไงก็แบบเออไม่นั่งดีกว่า
ก็เลือกนั่งแบบคอห่านยองทีนี้คอห่านมันก็ต่ำแล้วเธอสังเกตว่า
ไอ้ช่องว่างระหว่างประตูกับพื้นโอ้โหมันห่างยัง
ตอนที่นั่งไปก็เลยลองเอามือถือมาถ่ายดูเล่น
เจอคนโผล่มาฮะ มาแอบดูฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ
เฮ้ยเลย ห่างไหมคุณเขียนมาสอน
ห่างห่างมากแล้วก็พอนั่งยองมันค่อนข้างเตี้ยไง
คือก้มมาก็เห็นเลยข้างนอกคือเห็นแน่

เนี่ยเธอก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนภัยครับบอกว่าโอ้โห
แล้วตอนที่เกิดเหตุนี้แล้วนะตอนที่จังหวะลองเอามือถือมาถ่ายดูเล่นเล่น
เจอไอ้คนนี้มันมาก้มดูอะเธอกำลังทำธุระอยู่อะ
ยองที่คอหารเธอก็ไม่กล้าออกเพราะกลัว

ใช่กลัวแบบเฮ้ยออกดีกว่าแล้วไปเจอมันดักอยู่ในยุ่งเลย
ก็ต้องโทรหาให้คนเข้ามารับในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ออกมาได้แต่ไอ้คนนี้มันก็ไปแล้วนะครับ
หลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมานะครับเธอเอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์
ผู้ชายคนนี้ฮะมาก้มดูอย่างนี้เลยดูกันดื้อเลยนะ
วันนี้ที่ปั๊มแก๊สที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรที่เกิดเหตุนะฮะ
ทางภูมิกับการสพละแมพันตำรวจเอกทิติวัฒน์สุธิติวณิช
ก็ไปกับชุดสืบสวนนะฮะสั่งการให้ชุดสืบสวนสพละแม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
เพื่อจะตามหาคนที่ไปแอบดูเขาห้องน้ำผู้หญิงนะอืมเนี่ยฮะ
เพื่อจะเอาผิดกับชายคนนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของ หลักฐานต่าง
เพื่อจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลองไปดูในห้องน้ำ
ว่าพื้นช่องว่างระหว่างประตูห้องน้ำกับพื้นเนี่ย
มันห่างขนาดไหนวัดได้ยี่สิบเซนติเมตร
ช่องว่างขนาดนี้ครับคืออย่าว่าแต่ส่องดูเลยมุดยังได้
เข้าไปยังได้นะครับโอ้โหมันเป็นอันตรายจริงจริงนะครับ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับปั๊มอื่นแถวนั้น
พบว่าช่องว่างประตูห้องน้ำเนี่ยมันจะสูงแค่สักประมาณสิบเซนติเมตร
มันไม่สูงขนาดยี่สิบเซนติเมตรเจ้าของปั๊มแก๊สเองก็ร้อนใจนะฮะ
บอกว่าโอ้โหตอนนี้อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
ทางปั๊มก็ได้รับผลกระทบมากยังไงก็ลองไปเพิ่มช่องว่างประตูหน่อยนะครับ
พนักงานปั๊มที่อยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ห่างจากปั๊มแก๊สยี่สิบเมตรนะครับ
บอกว่าปลายเดือนที่แล้วก็มีลูกค้ามาบอกว่ามีผู้ชายอายุประมาณสามสิบ
ปีนด้านหลังห้องน้ำไปแอบดูขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่
นี่เดี๋ยวไปดูนะฮะจุดเกิดเหตุ

จากโถก็ปีนขึ้นไปยืนได้
คือส่วนหนึ่งก็ต้องว่าในเรื่องการออกแบบด้วยนะใช่ไหม
มันก็เป็นจุดให้เนี่ยพวกคนร้ายมันก็ปีนขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับ

เขาก็ เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
แต่คิดว่ายังไม่ถูกจับฮะเพราะว่ามาก่อเหตุก็น่าจะคนเดียวกัน
คนนี้เลยใช่ไหม เป็นคนท่าน ใช่ค่ะคนเดียวกัน
ถ้าดูนี่คือ มันจะเป็นคน ผิวดำดำค้ำๆใช่ค่ะผมจะหยิกๆหน่อย น่าจะเป็นคนที่มืดนี่นะคะเห็นบ่อยมาก เป็นคนพื้นที่ปะ
เป็นคนระแวกในในละแมนี่เองนะ ใช่ค่ะเพราะว่าขับรถมาบ่อยมากเลยแต่ก่อนแต่ก่อน
ไม่ได้สังเกตใช่ไหมคะคือขับรถมาเวียนอยู่แบบนี้ค่ะนึกว่าเป็นลูกค้า
เข้าห้องน้ำประจำไงก็ไม่ได้สนใจอะไร

เพราะก็นึกว่าเป็นลูกค้าปกติไงส่วนมากก็จะไปจอดอยู่ตรงนั้นมั่งไปจอดอยู่ตรงนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรถ มอเตอร์ รถอะไรที่เขามา มอเตอร์